หนุ่มรายเดอร์คนนี้เนี่ยช่วยภรรยาขายเสื้อผ้าอยู่ย่านประตูน้ำด้วย
แต่ปรากฏว่าจู่มีกลุ่มคนร้ายห้าคนเลยค่ะ
รุมทำร้ายเขาจนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้เขาก็เลยตั้งประเด็นว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ
เรื่องของคนที่อาจจะเคยมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วก็มีการมาแก้แค้นกันหรือไม่เนี่ยนะคะ
ไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ หนุ่มไปไหนหนุ่มเขาปิดร้านแล้วไปไหนครับ ปิดร้านแล้วครับไปไหนครับ รู้เหรอ ฮะ รู้เหรอ

อะไร

อย่าซ่ายหน้านะอยู่เฉยอยู่เฉย
นี่แหละค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกมาทำร้ายลูกจ้างของร้านขายเสื้อผ้าที่ตลาดประตูน้ำซอย ยี่สิบเอ็ด
มากลางวันแสกเลยนะคะขณะที่ลูกจ้างเนี่ยเขากำลังจะปิดร้านอยู่แล้ว
วงจรปิดก็จะเห็นว่ามีชายเสื้อน้ำเงินทั้งเสื้อส้มด้วยเนี่ยคือปรีเข้ามาเลยเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ตรงเข้ามาทั้งชกทั้งถีบชายเสื้อขาวที่อยู่ในร้านนะคะ
และยังมีการถืออาวุธมีดปลายแหลมคอยคุมเชิงอยู่ด้วย ชายเสื้อขาวเนี่ยบาดเจ็บคิ้วแตกค่ะ
แล้วก็จะได้ยินเสียงภรรยาของเขาเนี่ยนะคะพยายามร้องขอคนร้ายว่าอย่าทำร้ายเขาเลย
อย่าทำร้ายแฟนหนูเลยแบบนี้นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ขำคงอายุสามสิบแปดปีผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเนี่ยค่ะเขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สิบกุมภาพันธ์ช่วงสิบหกนาฬิกากำลังทยอยเก็บของปิดร้านแล้วอะ
อยู่มีชายห้าคนไม่ทราบเป็นใครคือปรีเข้ามาเลยมาทำร้ายร่างกายเขานะคะ
สามคนค่ะรุมกระทืบอีกสองคนคือยืนมองคุมเชิงอยู่แล้วก็ห้ามรปภของตลาดเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุอ้างว่าที่มารุมทำร้ายเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไปยุ่งกับแฟนชาวบ้าน
ตัวเองเนี่ยก็บอกว่าเขาบาดเจ็บที่คิ้วขวาแตกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเย็บไปกี่เข็ม
เบ้าตาขวาก็ฟกช้ำและปวดตามร่างกายด้วย
ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีพฤติกรรมนอกลู่นอกทาง
ไม่เคยมีการไปปันใจให้กับหญิงอื่นเลยช่วงเช้าก็ออกไปขับรถส่งอาหารเป็นรายเดอร์
ตกเย็นก็เนี่ยค่ะมาช่วยแฟนเก็บร้านไม่เคยมีปัญหากับใครอันนี้ทางผู้เสียหายเขายืนยันนะคะ
แต่เขาก็เล่าว่าเมื่อเดือนมกราคมค่ะคือทางแฟนสาวของเขาเนี่ยมีปากเสียงกับร้านขายเสื้อผ้าเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามกันนี้เอง เพราะว่าร้านฝั่งตรงข้ามมาบอกว่าอืมค่ะ
เราไปว่าเขามาเลียนแบบ ทั้งทั้งที่เราก็เป็นลูกจ้างไม่ใช่เจ้าของร้าน
คือฝั่งตรงข้ามเขาไม่พอใจว่าเหมือนกับมาขายเสื้อผ้าเรียนแบบกันอย่างนี้
คล้ายว่าขายเสื้อผ้าเหมือนกันอะไรประมาณนี้
แล้วเคยมีปัญหากันก่อนเกิดเหตุนี้ก็เลยเดาว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นกล้องวงจรปิดเป็นภาพตอนจังหวะว่า
ตัวคนร้ายเนี่ยนะเดินดุ้มมองดูลาดเราอยู่ก่อนจะเข้าไปทำร้ายพี่เขาอะนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของผู้เสียหายนะคะ
ทีนี้ตัวของแฟนสาวเองก็บอกด้วยว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นนะพอจะเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเดินวนไปวนมาอยู่หน้าร้านแล้ว
เออเนี่ยนะคะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
แล้วมีผู้ชายสี่คนห้าคนแปลกหน้ามาต้มมามองหน้าร้าน
ร้านจ้องมาจับจ้องแต่ร้านเรา
ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีเรื่องกับใคร
แต่พอช่วงถึงเวลาเก็บร้านปุ๊บ
เขาก็เดินพุ่งเข้ามาแล้วพี่รอพอ
เขาบอกว่าหนุ่มจะเข้าไปไหนร้านปิดหมดแล้ว
เสร็จแล้วก็ไอ้ผู้ชายกลุ่มนั้นก็เดินปีนเข้ามาหาผมเลย
เดินปีเข้ามาแล้วก็มาทำร้ายผมในยิปเลย ต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยต่อย เสร็จแล้วก็ตะโกนด่าผมตะโกนบอกว่ามึงอย่าซ่า บอกแล้วมึงอย่าไปยุ่งกับเมียคนอื่นเขาพูดอย่างเงี้ย ใช่แต่ความจริงแล้วผมไม่เคยไปยุ่งกับ เมียใครเลยก็มาจากร้านร้านเนี้ย เคยมีปัญหากันอยู่เดือนที่แล้วเรื่องขายของเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย

ไปแจ้งความไว้กับตำรวจสนพญาไทยแล้ว
แล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งดำเนินการจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว
เพราะทุกวันนี้คือมาขายของก็อยู่ด้วยความหวัดระแวง
กลัวว่าเดี๋ยวจะโดนกลับมาทำร้ายซ้ำอีก
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมห้าคนเดินวนไปวน
ทีนี้คุณผู้ชมคะจริงเนี่ยก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเรา
ในทีมข่าวเที่ยงมีโอกาสนะคะได้พูดคุยกับแฟนสาว
ของตัวผู้บาดเจ็บคุณนัทธวุฒิด้วยนะ
คือเห็นทางแฟนของคุณนัทธวุฒิเขาบอกแบบนี้ด้วยนะคะว่า
คือทางด้านแฟนเขาเนี่ยจริงแล้วเป็นผู้พิการด้วยนะ
เพราะว่าคือเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นี่แหละค่ะแล้วก็ปรากฏว่า
เหมือนกับมีอาการขาเจ็บ แล้วก็เนี่ยค่ะเขาบอกว่า ค่ะ
ตอนที่เข้ามาทำร้ายเนี่ยแฟนเขาว่ายังไงก็สู้ไม่ได้แน่
แล้วก็ยืนยันว่าไอ้ที่พูดในคลิปว่าคนร้ายบอกว่า
อย่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้าน แฟนสาวคุณ
วุฒิยืนยันแบบนี้มันเป็นเรื่องของการพยายามที่คนร้ายจะเบี่ยงเบนประเด็นความสนใจ
คือหมายถึงอาจจะมีคนข้างนอกเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยแกล้งทำเป็นพูดว่า
อย่ามายุ่งกับแฟนชาวบ้านนะอะไรแบบนี้
กลายเป็นเรื่องของชู้สาวไปซะอย่างนั้น ค่ะ
ก็ขอให้ตำรวจตามจับให้ได้จริงมันชัดมากเลยนะคะกล้องอะ